เอาล่ะพูดถึงเรื่องของอาชีพนะครับ

มากมายเลยทีเดียวอาชีพการสร้างรายได้นะคะ

โอก็จี่ข้าว

ตีจับเนี่ยเขาอาจจะเล่นนี่ก็ได้
เล่นขายของอย่างจี่ข้าวจี่ไง
ก็อันนี้ขายข้าวจี่ก็มีเหมือนกันในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
เกี่ยวข้าวก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวของเขา
แต่ว่าอีกหนึ่งช่วงที่หน้าหนาวแบบนี้
หลายคนชอบเล่นกันก็คือเล่นว่าว

เพราะฉะนั้นอาชีพการขายว่าวทำว่าวขาย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดี

ไปดูร้านขายว่าวร้านนี้ในจังหวัดสุโขทัย
ว่าวที่เราเห็นเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ

มาจากฝีมือของนางสังวาน

ชาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ที่ยังคงมีการอนุรักษ์การทำว่าวขาย
วบคู่ไปกับการเปิดร้านขายของชำนั่นเองนะคะ

ตัวเองเริ่มทำว่าวขายมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ตั้งแต่อายุยี่สิบปีคุณ
ทำมาจนตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านว่าวเลยก็ว่าได้นะคะ
แล้วก็ผูกพันกับอาชีพนี้มาก
จึงอยากที่จะอนุรักษ์อาชีพนี้เอาไว้ค่ะ ห้าสิบปีตั้งแต่อายุยี่สิบนี่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว แล้วว่าวที่ทำมีว่าวอะไรบ้างครับ โอ้มีทุกอย่างเลยนะมีว่าวนกว่าวผีเสื้อมีว่าวงูว่าว อีลุงว่าวอีเซลกุลา มีทุกอย่างเลย แล้วว่าวที่ขายจะเป็นว่าวอะไรครับที่

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
อันนี้ไม่ขาดอันนี้เราทำได้

มาดูกันว่าการทำว่าวในทุกขั้นตอนเนี่ย
ต้องบอกว่ามันเป็นขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างละเอียดปรานีตพอสมควรนะ
ไม่ใช่ว่าใครก็ทำแล้วสามารถเอาว่าวขึ้นได้
เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของการสมดุลอะไรต่างด้วย

ถูกต้องนะคะแล้วฝีมือการทำของคุณป้าสังวานเนี่ยนะ
ประณีตสวยงามมากก็คือมีลูกค้าสั่งซื้อกันอย่างต่อเนื่อง

สำหรับว่าวที่เป็นที่นิยมของลูกค้าเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็แน่นอนคุณผู้ชมว่าวจุลาใช่ไหมคะ
เริ่มต้นที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ไม่แพงขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่หน่อยก็สามร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็มีขนาดสำหรับเด็กด้วยเด็กก็จะเล่นว่าวแบบเล็กแบบนี้ค่ะก็สามสิบ
บาทไปจนถึง๑๒๐นะคะ
เลือกเอาตามสีสันที่เราถูกใจแล้วก็ขนาดกับไซส์ด้วย
ฉันก็เคยเล่นนะส่วนใหญ่ไม่ขึ้น

ไม่มีไงคือเขาต้องเอากระป๋องน้ำอัดลมมาพันกับเชือกตอนเด็ก

ถูกต้องคือเล่นแล้วแบบถ้ามันขึ้นไปข้างบนมันจะสนุกสนานเพิด
แล้วบางพื้นที่เขาเล่นกันจริงจังแข่งขันเป็นทัวร์นมงทวนาเมนต์ชิงทง
ถ้วยกันเลยทีเดียวนะครับเราเคยมานำเสนอกันแล้ว
เรื่องของการแข่งขันเล่นว่าวกันนะครับ